คุณผู้ชมคะ งานยอยศยิ่งฟ้าอยุธยามรดกโลกจัดขึ้นตั้งแต่ ยี่สิบ มกราคมไปจนถึง ยี่สิบเก้า มกราคม
ยอยศกันดังลั่นเลยนะคะ เพราะตีกันแทบทุกวัน ยังไง
ล่าสุดเมื่อคืนนี้ไม่รู้ยอกันที่ท่าไหนคว่างระเบิดปิงปองใส่กันเจ็บไปสองรายอะค่ะ
แล้วคนเจ็บเด็กทั้งนั้นคนหนึ่งอายุสิบแปดอีกคนอายุสิบสามนะคะ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นตีหนึ่งค่ะสพพระนครศรีอยุธยาลงพื้นที่เก็บหลักฐานเลย
ที่งานยอยศยิ่งฟ้าอยุธยามรดกโลกเพราะได้รับแจ้งมาว่ามีวัยรุ่นขี่มอเตอร์ไซค์กันมาสามคัน
ปาระเบิดใส่คู่กรณีนะคะ เจ้าหน้าที่ลงมาถึงเนี่ยก็เห็นว่ามีคนเจ็บอยู่สองคนที่ปลายนิ้วกับที่ข้อเท้าอะค่ะ
ก็ประถมพยาบาลนำตัวส่งโรงพยาบาลทราบชื่อคนเจ็บคือนายธนพลอายุสิบแปดปี
กับเด็กชายภูวนัยหรือว่าน้องขวัญอายุสิบสามปีนะคะ
ตรงนั้นเนี่ยเขาบอกว่าวันนั้นเขามานั่งเล่นกันหลังจากที่งานเลิกแล้ว
ก็นั่งเล่นอยู่แถวนั้นสักพักหนึ่งเจอคู่กรณีขี่รถวนแถวนั้น
ซึ่งทุกคนสวมหมวกกันน็อกหมดเลยแล้วก็ปาระเบิดปิงปองพันด้วยเศษลูกหินใส่เขาสองลูก
แล้วผู้ก่อเหตุก็ขี่รถหนีไป
ประมาณหกคนพี่
เราส่งคุณเคี่ยวพิมลวันลงพื้นที่นะคะ
ได้เจอกับป้าปูค่ะชาวบ้านในพื้นที่

แกบอกตอนนั้นกำลังเก็บร้านก๋วยเตี๋ยวเลยเธอขายก๋วยเตี๋ยวนะคะก็เห็นวัยรุ่นเป็นสิบคนเลยอะขี่มอเตอร์ไซค์วิ่งวนกันไปมาในพื้นที่ในกลุ่มมีนายเดียวด้วยนายเดียวเนี่ยอายุสิบสี่ปีเป็นลูกจ้าง
ของเจ้าของร้านที่เธอรู้จักร่วมวงอยู่เธอบอกมั่นใจเลยว่าใช่ในเดียวแน่
เพราะก่อนเกิดเหตุยังเห็นเจ้าของร้านต่อว่าในเดียวอยู่เลย
บอกไม่ต้องมาคุยกับกูเลยนะทำไมไม่มาทำงานล่ะ
แล้วหลังจากนั้นเสียงระเบิดปิงปองก็ดังขึ้นเลยนะคะ
แล้วเธอก็เห็นในเดียวซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์หลบหนีไป
เธอเล่าด้วยนะคะว่างานยอยศยิ่งฟ้าอายุทยามรดกโลกเนี่ย
ตั้งแต่วันที่ยี่สิบวันนี้วันที่ยี่สิบหกตีกันทุกวันค่ะ อ๋อ เออไม่เป็นไร ตีกันบ่อย บางทีงานใกล้จะเลิกอย่างเงี้ย แบบช่วงเลิกช่วงแม่ค้าเก็บข้าวเก็บของอะไรเงี้ยก็จะตีกันแหละเหมือนเหมือนนัดกันมาอะไร
กันมาตีกัน อืมเอาจริงๆเราคนค้าขายอะก็ไม่อยากให้มีแบบนี้นะแม่เนาะ เออ แต่ก็ยังดีนะที่ตีหลังเลิกงานถ้าตี ก่อนนี่ใช่ ส่วนมาก จะเป็นใกล้ๆจะเลิกงานอย่างเงี้ยถ้าตอนมีงานมันคงจะวิ่งกันไม่ได้
เพราะเดินไม่ได้ คนมันเยอะ
ทีนี้ทีมข่าวเรายังได้คุยกับคุณยายมนต์นะคะ
คุณยายของน้องขวัญที่ว่าได้รับบาดเจ็บที่ปลายนิ้วอะค่ะ

เพราะว่าติดต่อหลานไม่ได้โทรไปก็ตัดสาย
ได้ยินว่าบาดเจ็บก็ไม่รู้ว่าเจ็บมากเจ็บน้อยแค่ไหน

ไม่ต้องกลัวไม่ได้มีคดีอะไรตำรวจอยากได้ปากคำเพิ่มเติมเฉยๆจะได้จับตัวคนก่อเหตุได้นะคะไม่ต้องหนีนะ ทีนี้คุณเขี้ยวค่ะก็ลงพื้นที่เกิดเหตุได้คุยกับนายสมโพธิพ่อค้าใน
ที่นะคะเขาบอกว่าตีกันทุกวันจริงพี่เคี่ยว

แต่ส่วนใหญ่จะชอบไปตีกันตรงงานคอนเสิร์ต
ส่วนเมื่อคืนนี้เนี่ยกลุ่มคนก่อเหตุน่าจะเป็นแก๊งขโมยหมวกกันน็อก
เพราะว่าก่อนเกิดเหตุเห็นเจ้าของร้านน้ำคนนึงวิ่งไล่กวดตามหมวกกันน็อกคืน
แล้วพักเดียวเท่านั้นแหละได้ยินเสียงคนกรี๊ดแล้วก็มีเสียงระเบิดดังขึ้นค่ะ ตอนแรกก็ได้ได้ยินอย่างที่ว่าครับ

เมืองต้นผู้กำกับสพพระนครศรีอยุธยาบอกว่า
คนเจ็บยืนยันว่าไม่เคยมีเรื่องกับกลุ่มคนก่อเหตุนะคะ
และล่าสุดเนี่ยคุมตัวเยาวชนวัยสิบห้าปีที่ก่อเหตุมาสอบปากคำได้ด้วย

ไม่พอใจเพราะว่ากลุ่มคนเจ็บอะชูนิ้วกลางใส่เขา
ก็เลยจัดระเบิดปิงปองไปให้สองลูก เขาบอกว่าไงรู้ไหมคะ
ที่คว่างไปอะก็ไม่คิดว่าจะโดนใคร เข้าใจแบบนั้นนะคะ โอ้โห
เดี๋ยวพรุ่งนี้ตำรวจจะเชิญตัวคนเจ็บมาสอบปากคำพร้อมกับเจ้าหน้าที่สหวิชาชีพนะคะ
ส่วนมาตรการดูแลความเรียบร้อยงานยอยศยิ่งฟ้าอายุทยามรดกโลกเนี่ย
ตำรวจก็เพิ่มกำลังดูแลความเรียบร้อยให้ครอบคลุมมากขึ้นตามคำขอของชาวบ้าน
เพราะว่างานเนี่ยจะจบวันที่ยี่สิบเก้าก็เท่ากับว่าเหลืออีกสามวัน
เขาบอกยิ่งใกล้จบยิ่งหนักหน่วงค่ะ
แม่ทำยังกับแบบเจ็ดวันระวังอันตรายช่วงปีใหม่สงกรานต์ในการเดินทางเลยนะ เอาทุกผู้ชม อืม